สัปดาห์ก่อนครับที่บางพลีสมุทรปราการ
มีการประกาศตามหาคนหายสองคนเป็นผู้ชายทั้งคู่เป็นคนไทย
ปรากฏว่าล่าสุดไปเจอกลายเป็นศพถูกทิ้งในร่องน้ำในพื้นที่นนทบุรี
แล้วสภาพศพก็คือเริ่มขึ้นอืดแล้ว
รวมถึงมีการมัดมือมัดเท้า
เอ๊ะทำไมถึงถูกฆ่าโหดเพราะว่าเจอรอยเหมือนกับถูกแทงด้วยนะฮะ
บริเวณป่าย่าตรงจุดนี้แหละครับเป็นจุดที่เจอศพครับ
จุดนี้คือป่าละเมาะริมถนนบางบัวทองสุพรรณบุรี
อำเภอไซน้อยจังหวัดนนทบุรีนะครับ
ไปเจอสองศพศพแรกเป็นผู้ชายถูกห่อด้วยผ้าปูที่นอน
มัดด้วยสายไฟเสื้อยืดสีดำกางเกงขาสั้นสีดำ
มีรอยถูกของมีคมแทงสามแผลด้านหลังเจออีกสามแผล
และอย่างที่บอกครับมีการผูกมัดมือมัดเท้าด้วยครับ
มือด้วยเชือกไนลอนหัวเข่าก็มัดด้วยสายไฟ
ข้อเท้ามัดด้วยผ้าคาดว่าศพนี้ที่เจอ
คือศพของนายพันพิสิทธิ์หรือว่าในทีมอายุ
นี่คือศพที่หนึ่ง อีกศพหนึ่งที่เจอก็เป็นศพของผู้ชายเหมือนกันครับ
สภาพคล้ายกันเลยถูกห่อด้วยผ้าปูที่นอน
แล้วมัดด้วยสายไฟสีขาว สภาพศพ ศพสวมเสื้อยืดสีดำ
กางเกงขายาวสีดำข้อเท้ามัดด้วยสายไฟ
ข้อมือมัดด้วยเชือกครับคาดว่าศพนี้คือศพของนายมงคล

เจ้าหน้าที่ไปตรวจเจอกระป๋องเบียร์กล่องถุงมือยาง
ถูกทิ้งเอาไว้ใกล้กันกับจุดที่เจอศพ
ตำรวจสภไซน้อยครับตรวจสอบประสานดูข้อมูลแล้ว
เมื่อ ยี่สิบสอง เมษาคุณผู้ชมพี่น้ำแข็งฮะ
มีการแจ้งคนหายไว้ในพื้นที่บางพลีสมุทรปราการ
ของสภบางแก้ว ตอนนี้สองพื้นที่ต้องทำงานประสานกันแล้วครับ
แฟนของในทีมนางสาวนัทปรียาให้ข้อมูลบอกว่า
เธอกับทีมและกัน เดิมทีเนี่ย
อาศัยอยู่กันกับ เหมือนกับเป็นสามีภรรยา
ชื่อว่าสมชายและอาบีเป็นชาวเมียนมานะฮะ

นอกจากนี้ก็ยังมีนางสาวนวลจันทร์ด้วยครับ

เขาเป็นนายหน้าชาวมาเลเซีย อืม
นวลจันทร์แล้วก็ทั้งหมดนี้ทำธุรกิจนายหน้า
นำเข้าแรงงานต่างด้าวร่วมกัน
ต่อมาครับ ปรากฏว่าทะเลาะกันกับสมชายและอาบี
ก็เลยทำให้ตัวของนัทปรียา
ซึ่งเป็นแฟนของในทีมนี่นะฮะ
และนวลจันทร์ระหกระเหินย้ายไปเช่าบ้านหลังใหม่
ในขณะที่ทีมและกันสอง

ยังไปมาเพราะว่ายังต้องทำงานร่วมกันอยู่ครับ
เมษาสองวันก่อนที่ทีมและกันจะหายตัวไป
ปรากฏว่าในทีมและในกันทะเลาะกับนายสมชายทางโทรศัพท์ครับ
แล้วก็นั่งรถไปเคลียร์กันที่บ้านนายสมชาย
จากวันนั้นจนถึงวันนี้ไม่เจอตัวทีมและกลันกลับมาบ้านอีกเลย
ก็คือตั้งแต่ยี่สิบจนถึงวันนี้อาทิตย์กว่า
ไม่เจอตัว ยี่สิบ สอง ก็เลยไปแจ้งคนหายตามหาตัวเออ ค่ะ
แล้วปรากฏว่าเมื่อวานเจอกลายเป็นศพครับ

บอกว่าปมเหตุสังหารน่าจะมาจากเรื่องเงิน
เงินที่ผู้ก่อเหตุเนี่ยนะฮะ อยู่ที่ผู้ตายประมาณหนึ่งแสน
ก็มีการทวงถามแล้วก็มีการด่าทอกันทะเลาะกัน
แล้วก็นัดไปเคลียร์และอาจจะมีการลงมือฆ่าโหด

ตอนนี้อยู่ระหว่างการสืบสวนสอบสวนขยายผลว่ามีใครก่อเหตุบ้าง
คาดว่าจะมีประมาณเก้าคนอยู่ระหว่างการตามตัวมาดำเนินคดี
แต่ก็ยังไม่แน่ใจว่าบางส่วนหลบหนีออกนอกประเทศไปแล้วหรือไม่อย่างไร
เพราะว่าคนที่ก่อเหตุคาดว่าน่าจะเป็นชาวเมียนมาด้วยนะฮะคู่ขัดแย้งเนี่ย
ในขณะที่แฟนของผู้ตาย ก็ให้ข้อมูลบอกว่า
ไม่แน่ใจนะว่าจะแค่เรื่องเงินหรือเปล่า
เหมือนจะมีเรื่องชู้สาวมาปนด้วยมั้ง

มีการโทรมาด่ามีการ ท้าทายกันมีการให้มาหา ค่ะ
ทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับตำรวจอยู่ระหว่างการตรวจสอบขยายผลครับ

เบื้องต้นเนี่ยตัวเลขเคาะมาก่อนที่ เจ็ด รายนะฮะ
เจ็ดรายเนี่ยเตรียมออกหมายจับและประสานด่านตมต่าง
เฝ้าติดตามจับกลุ่มกลุ่มคนก่อเหตุ
ยังไม่พบข้อมูลว่าออกจากประเทศไทยไปแล้ว
ถ้ายังอยู่ในเมืองไทยก็คาดว่าคงจะจับตัวได้เร็วนี้
เดี๋ยวรอติดตามความคืบหน้าและคำชี้แจงทางคดีเพิ่มเติมครับ